ม่วนซื่นกับงานเปิดธุรกิจใหม่ของคุณเบลคณิตถาภรรยาแสนสวยของก้องห้วยไร่ค่ะ
เมื่อวานนี้ฉันไปมาโอ้โหไกลมากรังสิตคลองสี่

แต่ว่าเราก็ไปนะคะแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องในวงการลูกทุ่งเนี่ยไปกันครึ่งข้อนวงการเลยค่ะ
สิงโตนำโชคมาเลยตัวจริงนะคะไม่ใช่ตัวปลอมผอมไปนิดนึงค่ะ
มีสิงโตนำโชคลาล่าลูลูธัญญาอาสยามาคุณอ๊อฟเนี่ยค่ะ
นี่พี่แคนดี้รากแก่นปลอยไฟล์มาลัยพรพี่อีทโปรงลางก็มาทำซอยจุอยู่ด้านหลัง
เรียกว่าแน่นจริงนะคะคือเขาเสิร์ฟเป็นซอยจู้แบบนี้ไงโอ้นะคะ
ขนาดเบิ้ลปฐุมราชคุณผู้ชมนะคะน้องรักมาไม่ได้ยังให้ผู้จัดการเอาดอกไม้มาแทนค่ะ
พร้อมมีแบบว่าคลิปฮามาฝากด้วยนะคะก็น่ารักน่าดูไปค่ะ
และไหนเพื่อนมาเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนแรกเปิดธุรกิจใช่ไหมคะ

คุณก้องห้วยไล่เขาเหมือนในห้างเหมือนกันนะ
ต้องคือมาร้องเพลงคุณผู้ชมร้องเพลงไปชั่วโมงกว่า
เมียบอกว่าเอ้าไหนเปิดธุรกิจฉันเหรอเพื่อนก็แซวกันใหญ่เลยค่ะ

โลกมันโหดร้ายให้วางลงและจงเข้าใจถ้าหากใครแกล้งอย่าไปพานสร้างเขา ผู้เบาสาวนี้เขากรุงเทพเหลือแต่ผู้เฒ่าและเด็กน้อย ได้แต่ข้าแต่
ชื่อเพลงสักวันหนึ่งนะครับจากไททศมิตรนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ยดิฉันชอบ นี่คือคือเดี๋ยวนะทานโทษผลิตภัณฑ์ธุรกิจเขาเนี่ยเกี่ยวกับอะไร คุณผู้ชม

แต่ฟังจากเพลงบนเวทีเพื่อชีวิต
ของที่ให้แขกรับประทานในงานคือซอยจุ โอ้โห
เรียกว่าจริงจังขนาดไหนคุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองค่ะ
คุณก้องห้วยไร่ร้องจนเหงื่อไหลไคย้อยกันเลยทีเดียวค่ะ
ว่าแล้วนะคะบันเทิงไทยรัฐก็คว้าคู่รักคุณก้องห้วยไร่กับบอสเบลคณิตถา

ปังมากนะคะพูดถึงธุรกิจใหม่เกี่ยวกับผิวพันธุ์นี่แหละค่ะ

ตากแดดตากดำหน้าดำมาเลยลองไปหาสูตรดูแลผิวพันธุ์ให้สามีดู

ปรากฏว่าปังนะคะคุณก้องห้วยไร่ถามว่าลงทุนเยอะไหม
คุณก้องห้วยไร่ก็บอกว่าเลยให้ทั้งใจนี่
แถมยังอ้อนภรรยานะคะเบลคณิถาขอปั๊มลูกคนที่สามเป็นเพื่อนไข่เจียวกับน้องกระเพรา

มาด้วยนี่ไข่เจียวเป็นนุ่มแล้วหล่อมากกะเพราหัวกวา
จริงนะคะตกลงแล้วเขาจะยอมใจอ่อนหรือเปล่านะคะไปฟังสัมภาษณ์ฮากันหน่อยค่ะ
เห็นพี่ก้องผิวค้ำมากแต่ก่อนเนี่ยคือค้ำจริง
พูดภาษาชาวบ้านคือแหล่ แม่ค่ะนาแหล่ค่ะ
หาวิธีแบบฟื้นฟูร่างกายตัวเอง
ก็เลยลองคิดแบรนด์คอลลาเจนเองค่ะ

แต่เป็นคาเฟ่ที่ต้องดูแลดูแลพี่น้องศิลปิน
พี่น้องหมอลำที่ตกงาน

ก็เลยชวนน้องเบลว่าเราเราหาหาธุรกิจตัวเรื่องเรื่องผิวเรื่องอะไรผมไม่รู้
แต่ว่าคือผมเวลาผมไปทำงานดึกตื่นเช้าก็ไม่ค่อยปวดหัว

ครับผมเซ็ตผมครับผมปกติไม่เซ็ตครับ
ลูกคนที่สามแซวกันนี้จะมีอีกไหมคะ พี่ก้องอยากมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยว เงียบเลยตอนนี้ ครับผมผมอยากมีอยู่ครับ อ่านะคะ หลังจากนั้นเขาก็จูงมือไปเลยค่ะ กินซอยจู้ด้านหลังค่ะ เออนะคะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะ จูงมือไปไหน อ๋อเหรอ
มอสเบลแล้วก็คุณก้องห้วยไร่อย่างที่บอกไปเขาทำเพื่อหาราย
ได้ไปช่วยเหลือที่บ้านเกิดเขาอาลีน่า
คาเฟ่นะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่นะคะปังๆรวยๆจ้า ขอให้เฮงๆปังๆนะคะอะมาต่อกัน